ที่จะบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าปีนี้จะเจอน้ำท่วมเหมือนกับปี
หรือไม่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำนะครับ
เป็นเรื่องที่น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด
เชื่อว่าในจำนวนนี้อาจจะส่งผลต่อประเทศไทย สองถึงสาม ลูกเท่านั้น
โดยอาจารย์อนุกูลบุรณประทีปรัฐอาจารย์ประจำภาควิชาวาริชศาสตร์
คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าจากการตรวจสอบสถานการณ์น้ำทะเลล่าสุด
พบว่ายังคงอยู่ในสถานะเป็นกลางแล้วก็เบี่ยงมาทางปรากฏการณ์ลานีญาเล็กน้อย
ซึ่งปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นตัวการสำคัญ
ที่ทำให้ปีนี้ประเทศไทยมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปีที่ผ่านมา
โดยจากการติดตามสถานการณ์ฝนในไทย
ตั้งแต่ต้นปีก็มีการกระจายตัวของฝนทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง
และเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนปีนี้ปริมาณฝนก็ถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ
ส่วนเรื่องของพายุนะครับเธอมีกระแสข่าวลือกันว่า
จะมีพายุอีกกว่า สิบ ลูกเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย
เป็นเรื่องที่น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด
เนื่องจากพายุอีกกว่า สิบ ลูก
เป็นการคาดการณ์พายุที่มีโอกาสเกิด
ซึ่งในจำนวนนี้ก็อาจจะส่งผลต่อเมืองไทย

โดยพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเรื่องพายุส่วนใหญ่
ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ในช่วงหลังเดือนตุลาคมเป็นต้นไป
เพราะว่าพายุที่เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ตอนบนตอนกลางของไทย
จะต้องผ่านประเทศเวียดนามแล้วก็ลาวก่อน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ส่วนปัจจัยที่จะทำให้พายุเข้าประเทศไทยได้เนี่ย
ก็คือถ้าเกิดพายุนั้นเกิดในทะเลจีนใต้

ใกล้ๆกับแหลมยวนหรือแหลมคาเมาของเวียดนามเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดตรงนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะวิ่งเข้าปากอ่าว
แล้วก็วิ่งเข้ามาสู่ทางปากใต้ของเราได้
แถว สุราษฎร์นะครับหรือว่าสงขลาก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่พอพอจะเกิดขึ้นได้
แต่เราไม่สามารถระบุได้นะฮะว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดช่วงที่มันเกิดอยู่ในทะเลจีนใต้เยอะๆ

เข้ากันยาตุลาเนี่ยพายุก็จะขยับลงมาทางตอนใต้ลงมาเรื่อยๆ
จะมาสู่ส่วนกลางนะครับภาคกลางของเรา

ปากใต้เราเนี่ยจะฝนตกช้าที่สุดก็จะเป็น ตุลาไปแล้วพฤศจิกานะครับ

ที่หลายคนกังวลยังไม่สามารถบอกไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนนะครับ
ว่าจะเจอน้ำท่วมเหมือนกับปี ห้าสี่ หรือไม่
ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำในปีนี้
ว่าจะสามารถจัดการได้ดีขนาดไหน
แต่ว่าทั้งปริมาณฝนแล้วก็ปริมาณน้ำในปีนี้

แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการให้เกิดน้ำท่วมมากกว่าปีที่ผ่านมาครับ